ที่จังหวัดลำปางนะฮะมีเหตุการณ์ลูกชายใช้มีดแทงพ่อจนเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ
คือสองพ่อลูกเนี่ยเขามีปากเสียงกันค่ะพ่อก็ใช้ไม้
ตีลูกชายก่อนตีจนหัวแตกไหล่หลุดอะ ฝั่งลูกชายทีนี้ก็โมโหนะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ตำรวจจับได้ในที่สุดนะ
เมียของผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตค่ะแม่ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฮะ
แม่เดี๋ยวก่อน ก็ไม่ต้องกลัวแม่จะดูแลให้ครบลูก ไม่เอาจะมีเนี่ย อดเอาลูกอดเอา แม่โอ้แม่โอ้ มันจ้างเขาเริ่มเหลือมัน
นี่ครับผู้ที่ ร้องไห้อยู่นะฮะ คือนางยุภาวงขัดอายุหกสิบสองปีนะครับ

แล้วก็ไปสวมกอดนายดานุพงศ์วงขัด
หรือว่ากอล์ฟอายุสี่สิบสองปีที่เป็นลูกชาย
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

นี่ฮะลูกชายก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อฮะ
ก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
สพทากาศไปตรวจสอบ

ในบ้านพักในหมู่บ้านที่หมู่หกตะบนทากาศ

นอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ

จากการสอบสวนพบว่าก่อนเกิดเหตุ

กลับจากดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน
แล้วก็ร้องเพลงเสียงดังอยู่ที่หน้าห้องนอนชั้นล่าง
ทำให้ในดาวคนเป็นพ่อมาต่อว่า
แล้วมีปากเสียงกันทะเลาะกันอย่างรุนแรง
พ่อคว้าไม้กระหน่ำฟาดหัวของลูกชายจนหัวแตกไหลหลุด
ด้วยความโอโหลูกชายก็วิ่งไปในครัวนะฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนนะฮะ
คว้ามีดทำครัวเป็นมีดปลายแหลมวิ่งมาแทงพ่อที่ใต้ราวนมด้านซ้ายหนึ่งครั้ง
แทงครั้งเดียวฮะพ่อล้มลงนะฮะล้มทั้งยืนเสียชีวิตอยู่ที่ลานหน้าบ้าน
หลังก่อเหตุนายอนุพงศ์เนี่ยคิดว่าพ่อยังไม่ตายนะก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไป
บอกญาติว่าแทงพ่อบาดเจ็บให้ช่วยไปตามหมอแจ้งตำรวจให้หน่อย
แต่ว่าตัวเองเนี่ยขี่รถหลบหนีไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็โทรติดต่อนะกับผู้ต้องหา
ขี่รถไปหลบซ่อนอยู่กลางทุ่งนาห่างจากบ้านที่เกิดเหตุยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
แล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมจนยอมมอบตัวเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็เอาไปสอบปากคำแล้วนำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
ซึ่งนาย ดานุพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่อยากให้ไปถามชาวบ้านในพื้นที่ว่าพ่อเขาเป็นคนยังไง
รับว่าตอนนี้สงสารแม่กับน้องชายมากเพราะว่าตัวเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำพูนนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เป็นแม่ของผู้ต้องหาแล้วก็เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองไปช่วยรับเหมาทำครัวที่ต่างหมู่บ้าน
โทรมาบอกบอกว่าจะรอเปิดประตูบ้านให้
แต่ผ่านไปสิบห้านาทีโทรกลับไปหาสามี
ทีนี้ไม่รับสายโทรหาหลายครั้งก็ไม่รับสาย
กลับมาถึงบ้านพบว่าสามีถูกแทงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
พอรู้ว่าเป็นลูกชายที่ก่อเหตุเสียใจมาก
เพราะว่าตัวพ่อของ นางยุภานะเขาก็เพิ่งเสียชีวิต
แล้วสามีก็มาเสียชีวิต ซึ่งการที่สามีเสียชีวิต โอ้ค่ะ
ก็เพราะลูกชายที่เป็นสาวหลักของครอบครัวลูกคนโตเป็นคนแทง
ลูกก็ต้องมาติดคุกเพราะฆ่าพ่อตัวเอง
มันมีปัญหากับบ้านเมินแล้วก็ครับ เป็นผู้ชกัน ส่วนของแม่ตอนนี้คือเสียใจผมก็จะเสียใจจะได้แล้วเนาะ ปอกก็เพิ่งเสียไป
ก็สพทากาศก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายดานุพงศ์นะฮะ
ก็คือฆ่าบุพการีนะครับ
แล้วก็ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย